ตำรวจของนครศรีต้องเร่งไล่ล่าแม็กซ์ทุ่งจีนนะฮะ
สามีโหดที่เอาปืนตบหน้าภรรยาจนปืนลั่นใส่เอาดูภาพไปเลยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้สามารถไปจับกลุ่มตัวได้ที่กระบี่นะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่ทางผู้บังคับการตำรวจนครศรีธรรมราช
พร้อมด้วยทางด้านภูมิกับการสพเมืองนครศรีธรรมราช
นำกำลังชุดสืบสวนประสานกับชุดสืบสวนจังหวัดกระบี่
เข้าจับกลุ่มนายแม็กซ์ได้ที่ห้อง หนึ่งศูนย์สี่ โรงแรมจันไพลินหมู่สอง

พร้อมกับอาวุธปืนเก้ามมที่ใช้ในการก่อเหตุดังที่เห็นในคลิปนี้นะครับ
ก็นายแม็กซ์รับสาภาพว่าก่อเหตุจริงนะฮะไม่ได้มีท่าทีขัดขืนนะครับ
แล้วก็ตำรวจต้องพาตัวมาที่สพเมืองนครศรีธรรมราชพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ตำรวจจับนายแม็กซ์ได้หลังจากเช็คสัญญาณโทรศัพท์นะฮะ
ตัวเขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเหมือนกันบอกรู้สึกผิดนะครับ
แล้วก็การอยู่กับฟ้าหรืออยู่กับคนตายก่อนหน้านั้นไม่ได้จดทะเบียน
พอก่อเหตุเสร็จก็หนีมาจากนครศรีพุ่งมาที่กระบี่เลยนะครับ
และตอนนี้ตำรวจก็จับกลุ่มตัวนางสาวฝนนามสมมุติอายุ สิบเจ็ด ปีคนหนึ่ง
คนที่เห็นภาพในคลิปว่าขึ้นรถไปด้วยกันกับนายแม็กซ์นะฮะ
แต่นางสาวฝนเขาก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวพันธ
ว่ามีความสัมพันธ์ กับแม็กซ์ ที่คบหากับฟ้าอะไรเลยนะฮะ
พี่เขาทั้งสองคนทะเลาะกันเราก็เป็นฝ่ายห้ามเหมือนกัน
อันนี้เป็นความคืบหน้าในคดีอุกอาจคดีใหญ่นี้นะครับ ค่ะ